คุณผู้ชมครับมาดูภัยจากมิจฉาชีพ
ผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายพระสงฆ์หัวโล้น

ถืออุปกรณ์เข้าไปขอรับบริจาคเงิน
จากพนักงานร้านรับส่งพัสดุเอกชน

คือคนปกติที่ไม่ใช่พระก็ไม่ควรถามอยู่แล้ว
ถูกต้องไปถามเขาถึงอะไรเรื่องบนตรงบนเตียงกับสามีเขา

แล้วก็ไปทักว่าเขามีเคราะห์ต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อะไร
เธอก็เออมิจฉาชีพแน่นะครับ
เนี่ยวงจรปิดก็เห็นเลยอะเดินเข้ามาแล้วนะ
ถือสมุดกับซองมาขอทำบุญหน่อยซิ
อันนี้เป็นร้านรับส่งพัสดุเอกชนอยู่ที่ในจังหวัดสระบุรีนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ก็แต่งกายคล้ายพระเดินเข้ามา
อยู่ในร้านสักประมาณสิบนาทีก่อนจะเดินออกไป
คลิปนี้พนักงานซึ่งเป็นผู้เสียหายเอาไปโพสต์เอาไว้
แล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพแหละที่จะแต่งกายคล้ายพระเข้ามาเนี่ย
พูดจามโรคจิตอย่าไปหลงเชื่อ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าของวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาที่แก่งคอยนะครับ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกันกับพนักงานสาวคนนี้
เขาบอกว่าชื่อว่ากรวิพาอายุยี่สิบห้าปี
เปิดร้านตามปกติจู่จู่เนี่ย
ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาแล้วก็ยื่นซองให้
ร่วมทำบุญกันหน่อยนะเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
อยู่ที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
อันนี้เอกสารที่คนนั้นให้มา

ผู้ชายคนนั้นเนี่ยรับซองไปและชวนคุยถามว่า
อยู่คนเดียวเหรอมีลูกมีผัวหรือยังอะเธอก็อ่า
มีแล้วค่ะแต่ยังไม่มีลูก

ทำไมไม่มีลูกล่ะมีผัวแล้วทำไมไม่มีลูกล่ะ

เค้นถามต่อเธอก็เอ๊ะยังไงจะมาถามทำไมเรื่องแบบนี้
ไม่ใช่วิสัยที่จะมาถามอะไรกับคนที่เราไม่รู้จักกันมาก่อน

คนสนิทเขายังไม่ถามกันเลยแบบ นี้ นั่นสิ ฮะ

เกิดปีอะไรล่ะเธอก็บอกเอาปีกุลค่ะ
แล้วก็ทำนายดวงชะตานะ

แล้วก็ชวนคุยเรื่องของการใต้สดือ
ที่สำคัญไปสอนวิธีการทำลูก

หน่อยครับ หนูอะเกิดปีอะไรหนูก็เลยบอกว่าหนูเกิดปีปีกุลค่ะเขา
ก็บอกว่าเนี่ยปีนี้คนเกิดปีนี้โชคไม่ดีรางไม่ดีนะ
ผู้ชายไม่ได้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วทีนี้หนูก็หนูก็เริ่มเงียบแล้วค่ะ
แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยอยากมีลูกอะ
ก็ต้องให้ผู้ชายอะปล่อยน้ำอสุจิออกมานะ

แล้วก็บอกว่าน้ำอสุจิอะรู้ใช่ไหมที่มันเป็นน้ำสีขาวอะ
ต้องปล่อยใส่ตัวเราเราถึงจะเราถึงจะมีลูกมีท้องได้

หลวงพ่อ in detail มากเลยค่ะ
อาการนี้เขาเรียกว่าเซ็กออกปาก
เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะเป็นพระจริง
แต่ละคำพูดเขาบอกว่าเธอหวาดภาวะมากเลยนะในใจเธอนะภาวนาเลย
อยากให้ผู้ชายคนนี้อยากให้พระไม่รู้พระจริงพระปลอมเนี่ยนะ
ออกจากร้านให้เร็วที่สุดแต่อีกฝ่ายยังไม่ยอมออกชวนคุยเหมือนเดิมนะ
ไหนอะไรอย่างนี้ฮะคุยไปเรื่อยฮะเธอก็นั่งเงียบ
นานอยู่พักหนึ่งจนชายแต่งกายคล้ายพระเนี่ย

เอาคลิปมาโพสต์ให้ผู้หญิงในย่านนี้ระวัง
อาจจะเป็นมิจฉาชีพนะโชคดีที่ยังไม่ได้ถูกทำไม่ดีไม่ร้าย
แต่ถ้าเขาทำอะไรขึ้นมาเรื่องราวอาจจะใหญ่โตมากกว่านี้ก็ได้

ก็เป็นภัยสังคมอีกประเภทหนึ่งนะคะ